คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยเพราะว่ายังหาคำตอบไม่ได้เลย
ทำไมเด็กผู้หญิงอายุสองขวบถึงออกไปยืนที่ระเบียงห้องที่ชั้นสี่ได้ นะคะ
หนูน้อยพาขวัญนะคะแต่ว่ายังโชคดีที่มีคนเห็นแล้วก็กู้ภัยก็มาช่วยเอาไว้ได้เนี่ยค่ะ
น้องมายืนอยู่ตรงระเบียงชั้นสี่แล้วด้วยความที่ยังเด็กนะคะเด็กสองขวบ
ก็น้องบอกในลักษณะที่ว่ามีผู้ชายไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงสีแดง
มาชวนบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาแม่ จะไปเลี้ยงไอติม
นี่ค่ะ คำถามคือน้องเนี่ยออกไปยืนอยู่ที่ริมระเบียงตรงนี้ได้ยังไง
นี่นะคะแล้วสิ่งที่น้องบอกว่ามีคนเป็นผู้ชายใส่กางเกงแดงไม่ใส่เสื้อ
ชวนไปจะพาไปหาแม่ไปกินไอติมเนี่ยคือใคร น้องเขาเห็นใครเห็นอะไรกันแน่ ครับ
แม่ของน้องบอกว่าเอ๊ะหรือเป็นไปได้ว่ากุมารทองที่เลี้ยงเอาไว้ที่ห้อง
จะมาเตือนจะมาบอกอะไรหรือเปล่าเพราะแม่ไม่ค่อยได้ซื้ออาหารซื้อน้ำอะไรถวายกุมารทองเลย
วันนี้คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
จุดที่น้องเขาออกมายืนริมระเบียงอะนะบ้านเลขที่หกสิบสามทับสองสองสี่นะคะ
ซอยเทียนทะเลสิบหกวันนี้พ่อแม่ของน้องก็พาไปทำบุญนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยขอสำรวจดูหน่อย ด้านนอกตึกแถวสี่ชั้นมีอยู่สิบคูหานะ
ครับ ทุกห้องติดรั้วเหล็กดัดที่หน้าต่างเข้าออกได้ทางเดียวบ้านใครบ้านมัน
คุณแม่ทิพวันก็เนี่ยพาทีมข่าวของเรากับพี่สาวของน้องอะนะ
ชื่อว่าน้องข้าวหอมไปดูเลย ที่หน้าต่างนะคะเป็นกระจกเลื่อน
มีเหล็กดัดทีมข่าวของเราเอาตลับเมตรไปวัดนะคะ
เหล็กดัดแต่ละช่องเนี่ยค่ะ กว้างประมาณสักสิบแปด ยี่สิบสามเซนติเมตรประมาณเนี้ย
นี่นะคะความกว้างประมาณนี้กว้างยาวลักษณะนี้คำถามคือน้องวัยสองขวบอะค่ะ
น้องมุดออกไปก็คือต้องเอาศีรษะมุดออกไป ศีรษะของน้องประมาณสิบหกเซนติเมตรได้ ใช่ครับ
มันเล็กกว่าช่องก็จริงแต่มันเล็กแบบเล็กแบบเบียดอะ
ถ้าเอาหัวมุดไปต้องเบียดมากมากอะค่ะขอบเหล็กดัดความสูงจากพื้นห้องเก้าสิบสามเซนติเมตร
ก็สูงกว่าน้องพาขวัญนะคะแต่ก็ยากที่น้องจะปีนออกไป ครับ
ส่วนริมระเบียงก็เป็นลักษณะของปูนนะคะ
ลักษณะแบบนี้ดังนั้นภาพรวมเนี่ย คุณคารินทีมข่าวของเราบอกว่า
มันยากมันยากที่เด็กสองขวบจะมุดออกไปเองแล้วก็ไปยืน
อยู่ริมระเบียงตรงนั้น คือออกไปยืนอยู่แล้วเนี่ยต้องเดินไป
ต่อนะฮะ ภาพ ในคลิปนั่นคือบ้านของเพื่อนบ้านนะ ใช่ ค่ะ
คือจุดที่น้องเดินไปนะ แล้วจะเดินไปได้ยังไง
โดยที่ไม่ตกลงไปเลย จะเดินไปได้ยังไงนี่นะคะ
แม่ของน้องพาขวัญพาทีมข่าวไปดูดาดฟ้าของตึกแถวในส่วนของบ้านตัวเองก่อนนะคะ
ครับก็จะแบ่งเป็นแบบมีกำแพงกั้นกั้นเอาไว้อะค่ะ
แต่ประเด็นก็คือแม่บอกว่าพาน้องพาขวัญไปตรงช่องเหล็กดัดทีไร
น้องกลัวทุกครั้งเลยเหมือนกับน้องเห็นอะไรบางอย่าง

อะไรจากข้างนอกแล้วเหมือนเรียกให้ออกไป

หรือเปล่า
ใช่แต่คือออกไปแล้วอะถ้าน้องออกได้อ้าว
เอาจริงถ้าออกจริงก็ออกได้นะ
ออกได้แต่น้องต้องตีรังกาลงตรงนี้แล้ว
ตรงกลางนี้เผลอขาพาดตรงนี้

จะต้องเอาขาออกไปก่อนเอามือออกไปก่อน

เด็กนี่เขาออกตรงไหนเขาออกได้เขาก็คงจะออกไปเลยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าออกไปยังไงก็หนูมาพลาดแน่
ก็ต้องตกบ้างแหละหรือไม่ก็ต้องมีรอยมี

ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องข้าวหอมค่ะ
นี่นะคะอายุแปดขวบเป็นพี่สาวของน้องพาขวัญ

ตอนนั้นก็คือดึกแล้วหนูกำลังนอนอยู่แม่ก็นอนพาขวัญก็นอนพ่อก็นอน
ทุกคนหลับหมดเลยแต่ยกเว้นหนูเพราะหนูนอนไม่หลับ

หนูกลัวผีเสียงเหมือนเป็นคนแบบเป็นผู้ใหญ่แต่ไม่แก่
นี่นะคะทีนี้ค่ะคำถามที่ว่าเอ๊ะ
เป็นเรื่องอาถรรพ์กุมารทองเหมือนที่แม่ของน้องบอกหรือเปล่า
ทีมข่าวก็เลยไปถามเนรนแอร์จอมขมังเวศนะคะ
เดี๋ยวลองไปฟังดูนะคะว่าเนรนแอร์ว่ายังไงบ้าง
จะเอาตัวไปครับเพราะทุกสิ่งอย่างต้องมีตัวตายตัวแทนครับ
นะฮะทีนี้เพราะว่ามันมาเกิดซะก่อน
มาผุดมาเกิดซะก่อนหนีมาเกิดแต่พูดง่าย
ยุมทูตจะตามหาจะเอาตัวไป อีกครับ
วิเคราะห์ดูแล้วครับไม่ใช่กุมารทอง
ไม่ใช่มันหลอกล่อจะเอาไปอะยมทูตอะ
ครับมันไม่น่าออกได้แต่มันออกได้อะอืม
ออกได้พยมทูตจะเอาออกดึงออกไปอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกุมารทองครับเกี่ยวกับด้านยมทูตมากกว่า
คุณใส่ชุดสีแดงฟันทงเลยนะครับ
พาน้องไปทำบุญถวายสังขทานนะคะแล้วก็กุมารทองที่นำมาเลี้ยงไว้เนี่ย
ก็ถวายน้ำถวายขนมเขาให้บ่อยขึ้นอันนี้ก็เป็นในมุมของความเชื่อ
เอาเป็นว่าเด็กออกไปได้กันแล้วกันนั่นคือสิ่งที่จะต้องไปหาทางป้องกันกันแล้วล่ะ
ถูกต้องค่ะก็ต้องดูแลแล้วก็ระมัดระวังกันให้มากขึ้นจริงนะคะ